เป็นยังไงนี่เดี๋ยวเราต้องไปดูกันหน่อยนะคะ
ยังยืนยันอยู่นะว่าไม่มีการเก็บค่าเข้าชม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมมีคนไปจองคิวผ่านเว็บไง
แล้วก็มีข้อความขึ้นมาเก็บค่าเข้าห้าสิบบาท

ใช่มันต้องไปลงทะเบียนก่อนไม่ใช่จู่
เพราะว่าเขามีการจำกัดจำนวนคนให้เข้าไป
รอบละกี่คนกี่คนเขามีรายละเอียดเอาไว้
เป็นรอบเป็นช่วงเวลาด้วยนะครับ
ใช่ค่ะหลังจากที่เขาเปิดให้จองคิว
เพื่อเข้าไปสักการะพ่อปู่ศรีสุโธ
แม่ย่าศรีปฐุมมาที่วังนาคินคำชโนธที่บ้านดุงเนี่ย
คนที่ไปลงทะเบียนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะก็จะเจอข้อความ
ระบุว่าคำชโนธตำนานมนต์ขลังดินแดนพญานาค
แล้วหลังจากนั้นมันก็จะต้องเข้าที่ระบบจองคิว
คือจะต้องกดที่ข้อความยินดีร่วมบริจาค
เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลระบบ
และค่าสาธารณูปโภคในการเข้าสการะท่านละห้าสิบบาท
แต่ว่าทีมงานของเราลองเข้าไปในเว็บดูเหมือนกันคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ตอนเย็นข้อความที่ดิฉันบอกเมื่อกี้
หายไปแล้วนะไม่มีแล้วนะ
บอกว่าจากที่มีกระแสข่าวว่าจะมีการเก็บเงินค่าเข้า
สการะคำชโนธคนละห้าสิบบาทเนี่ย
เรื่องนี้ในอำเภอบ้านดุงยืนยันนะไม่เป็นความจริง
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีการตั้งตู้รับบริจาคที่หน้าทางเข้าเท่านั้น
แล้วเงินทั้งหมดก็จะเก็บรวบรวมไว้เอาไปบำรุงดูแลรักษาภายในพื้นที่ทั้งหมดนะคะ
ทีนี้ การเก็บค่าเข้าคนละห้าสิบบาทเนี่ยอันนี้เป็นแนวคิด
แต่ว่าคณะกรรมการเขาก็เห็นว่าไม่เหมาะสมว่ามันควรเหรอที่จะกำหนดตัวเลข
ก็คงจะแล้วแต่ศรัทธาของแต่ละท่านในการที่จะทำบุญคือจะมากจะน้อยแล้วแต่เลยค่ะ
แล้วแต่จะร่วมบริจาคในรูปแบบตู้รับบริจาคเหมือนเดิม
ไม่ใช่ว่าจะต้องมากดผ่านหน้าเว็บไซต์เป็นการบังคับจ่ายแบบนี้นะคะ
ทีนี้ก็เลยถามถามไปถึงเรื่องการเตรียมความพร้อมต่าง
พรุ่งนี้แล้วที่จะเปิดอย่างเป็นทางการค่ะซึ่งดูบรรยากาศสิคุณผู้ชม
นี่เด็กจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ
น้องโรงเรียนบ้านดุงวิทยามีประชาชนจิตอาสาแล้วก็ชาวบ้านเนี่ย
มาร่วมกันทำความสะอาดที่หน้าเกาะคำชโนธแล้วก็นี่ค่ะ
ผักตบชาวามันขึ้นเต็มไปหมดเลยคุณสืบสกุล
ทีนี้ก็เลยต้องเอาผักตบชาวาขึ้นจากคลองน้ำรอบเกาะให้มันสะอาด
ที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยววันพรุ่งนี้นะคะที่จะเปิดอย่างเป็นทางการ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยประมาณเลิกดีค่ะคุณผู้ชมเก้าโมงเก้าโมง
จะมีการทำพิธีบวงสวงที่หน้าเกาะคำชโนธก่อน
อันนี้ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลเพราะว่าก็ปิดมานานเหมือนกัน
แต่ก็ย้ำนะใครที่จะมาเที่ยวใครจะมากราบไหว้พ่อปู่แม่ย่า
จะต้องไปลงทะเบียนผ่านทางออนไลน์ก่อนเท่านั้นนะคะ